เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ยจริงๆอ่านข่าวแล้วก็ค่อนข้างกังวล
เพราะว่ามันก็มีข่าวล่าสุดที่ออกมาด้วยว่ามันมีการผสมรวมของเชื้อเดลต้าและเชื้อโอมิครอน
เป็นเชื้อเดลต้าครอนพบที่ไซปรัสนะคะ
อันนี้นี่คือฟังแล้วก็กุมขมับอีกรอบนึง

มันมาแบบว่ามีการมิกซ์รวมกันด้วยอะค่ะโอมิครอนก็ยังไม่จางเลยนะคะ
สำหรับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูในหลายๆจังหวัดอย่างชลบุรีโคราชยอดผู้ติดเชื้อก็พุ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้น
วันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มรายใหม่ค่ะที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ
รายนะคะ เป็นการแถลงของกระทรวงสาธารณสุขที่พูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันนะคะ
ก็จำแนกเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังเนี่ยนะคะ
จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยนะคะ
รายนะคะเนี่ยเป็นการติดเชื้อในประเทศ
แล้วก็เป็นแบ่งเป็นผู้ต้องขังใน ยี่สิบ ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศอีก สามร้อยห้าสิบ ราย
ตอนนี้คือติดเชื้อสะสมไปสองล้านสองแสนกว่าคนแล้วนะคะ
รักษาหายแล้ว สองพันหกร้อยห้า ราย และเสียชีวิตตอนนี้
เพิ่มมาอีกสิบสองศพก็เป็นสะสม สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ศพแล้ว
ไปดูสถานการณ์ในชนบุรีกันหน่อย
ซึ่งก็มีข่าวมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วว่าโอ้โหยอดติดเชื้อนี่เยอะมากนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบางละมุงก็นำกำลังไปตรวจสอบพื้นที่ที่เคยเป็นคลัสเตอร์

จากเดิมที่สามวันตรวจครั้งหนึ่ง
ต้องตรวจกันทุกวันนะคะทั้งพนักงานเองรวมทั้งนักท่องเที่ยวด้วย
ไม่อนุญาตให้เอาผลตรวจมาจากที่บ้านเองแล้ว
ถ้าพบว่าร้านไหนไม่เป็นไปตามมาตรการจะเสนอสั่งปิดเลย
อันนี้ของทางสาธารณสุขชนบุรีนะคะ
สำหรับยอดติดเชื้อล่าสุดของชนบุรีวันนี้
ผู้ติดเชื้อรายใหม่มี เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะกำลังรักษาอยู่
มีจำนวนไม่น้อยเลย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ราย
รักษาหายไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย
มีเสียชีวิตหนึ่งรายนะคะและก็ติดเชื้อสะสมรวมทั้งหมดเนี่ย
รักษาหายไปแล้วก็เยอะอยู่นะคะก็แสนกว่าเหมือนกัน
เสียชีวิตสะสมเฉพาะที่ชนบุรีก็เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าศพนะคะ
ทีนี้ไปดูโคราชบ้างนครราชศรีมาค่ะ
จากการสอบสวนโรคพบว่าเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาเนี่ยผู้หญิงคนนี้พาเพื่อนอีกสามคนไปทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ
ส่วนวันที่หนึ่งมกราคมเดินทางไปหาญาติผู้ใหญ่ที่อำเภอโชคชัยคือเธอไปหลายที่แล้วก็เจอหลายกลุ่มด้วยเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงทั้งที่ศรีคิ้วด้วยที่โชคชัยด้วย
ตอนนี้ยังไม่พบติดเชื้อเพิ่มแต่อยู่ระหว่างเฝ้าระวังและกักตัวสังเกตอาการกลุ่มเสี่ยงรวมยี่สิบราย
จากคลัสเตอร์นี้เนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็เลยประกาศให้คนที่ไปใช้บริการร้านอาหารนี้
เนี่ยก็เลยมีประชาชนจำนวนมากเลยแห่กันไปตรวจหาเชื้อ
ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมากันเนืองแน่นตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ใครที่รู้ตัวเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ต้องรีบตรวจนะคะ
ถ้าเจอเร็วก็จะได้มีการแยกตัวโดยเร็วแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระบาดเพิ่มเติมค่ะ
จากการตรวจที่ตอนนี้คนไปตรวจกันเยอะแล้วนะคะเรื่องของวัคซีนค่ะ
คนก็แห่ใช้คำว่าแห่ได้เลยนะคะเพราะว่าเยอะจริงนะคะ
จุดต่างตามต่างจังหวัดคนก็ไปตรวจคนไปฉีดเยอะ
และสถานีหลักก็คือสถานีกลางบางซื่อที่กรุงเทพมหานคร
นี่คือจุดหลักของการฉีดวัคซีนคนเยอะอีกเช่นเดียวกันนะคะ
แถวยาวไปถึงไหนคะเนี่ยยาวอยู่ข้างนอกยาวไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะเนี่ย
ข้อความบอกว่าสถานการณ์ที่สถานีกลางบางซื่อตอนนี้
ประชาชนล้นหลามมากครับท้ายแถวประตูสามยาวมาถึงประตูสี่
ท้ายแถวประตูสี่ยาวมาถึงประตูสาม คือเอาวนไปกันอะ
คือมันไขว้กันนะคะบางแถวกลายเป็นงูกินหางไปซะแล้ว
เอาใจช่วยคนขอฉีดวัคซีนให้ได้ครบทุกคนนะครับ
จากคลิปนี้นะคะก็คือคนที่ยืนรอเข้าแถวเยอะเนี่ย
จนหาปลายแถวไม่เจอหลายคนแสดงความเป็นห่วงค่ะ
เพราะยืนใกล้กันนะแทบจะไม่ได้เว้นระยะห่างกันเลยนะคะ
แต่มีคนมาแสดงความคิดเห็นมีคนวอคอินมาเลยดูคนเยอะ
แต่มานัดตรงเป๊ะเดี๋ยวเสร็จค่ะ
บางคนก็บอกว่าคนเยอะจริงแต่ทำเร็วจัดระบบดีโดยรวมดีค่ะ
ถ้าใครจะเดินทางไปฉีดวัคซีนที่นี่อาจจะต้องวางแผนนะคะ
แล้วก็เผื่อเวลาด้วยวางแผนนี่ก็คือเรื่องของเวลานั่นแหละ

เพราะอาจจะต้องใช้เวลาเยอะรวมถึงการวางแผนป้องกันตัวเอง
ใช่เพราะว่าถ้าไปเจอคนเยอะก็เสี่ยงเยอะเหมือนกัน

ยังไม่ได้รับการตรวจสอบว่าเป็นผลข้างเคียง
หรือว่าผลกระทบที่เกิดจากวัคซีนหรือไม่

บอกว่ามีเลือดไหลออกที่จมูกทุกวัน
และมีคำถามด้วยนะมีใครเป็นแบบนี้บ้างคะ
ตอนฉีดวัคซีนสองเข็มแรกเป็นซีโนฟาร์มไม่มีอาการอะไรเลย
แต่พอฉีดเข็มสามมีเลือดออกทางจมูกทุกวัน
ถามหมอหมอบอกเป็นอาการข้างเคียงของวัคซีน
ตรวจเลือดก็แล้วเกร็ดเลือดก็ตรวจแล้วความดันก็ตรวจ
มันปกติทุกอย่างหมดเลยคุณหมอไม่ได้ให้ยาอะไรมากินค่ะ
แต่เลือดก็ยังออกทุกวันไม่รู้เมื่อไหร่จะหายดี

ส่วนเรื่องของผลกระทบวัคซีนโควิด สิบเก้า ถ้ามีอาการมากขึ้นนะคะ

ใช่คืออันนี้ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญที่พอจะให้คำตอบได้
ชาวบ้านที่เขาติดตามข่าวเขาจะได้เออมันเกี่ยวกันไหม